เผยแพร่เรื่องราวของหมอคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
คือมีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาไปตรวจภายใน
แล้วเขาบอกว่าตรวจไปตรวจมาเนี่ย
พบว่าหมอเนี่ยคมขืนเขา
เอาอวัยวะเพศเข้ามาข่มขืนกระทำชำราวเขา
ถามไปถามมาหมอบอกว่าอ๋อใช้ของปลอมสอดใส่
เพราะว่าการตรวจภายในเนี่ยมันต้องไม่อยากให้คนที่ตรวจเนี่ยเจ็บ
ก็ต้องมีการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศอะไรแบบนี้
เจ้าตัวเขาถามว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นของปลอมสอดใส่
แล้วใส่ถุงยางอนามัยให้ของปลอมทำไม
ที่สุดแล้วมีการพยายามที่จะจ่ายเงิน

เพื่อให้จบเรื่องแล้วก็โอนเงินมาให้ด้วย

ก็เลยเป็นคำถามว่าอ้าวถ้าไม่ได้ทำแล้วโอนเงินมาให้ทำไม

คือเรื่องนี้ครับเพจเฟซบุ๊กทนายนิด้า
โพสต์ข้อความแฉกรณีหมอใหญ่คมขืนกระทำชำราวหญิง
ตอนตรวจภายในอ้างว่าใช้ของปลอมสอดใส่
จนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะไปหมด
ถึงพฤติกรรมของหมอคนนี้ทำให้หมอคนอื่นเขา
ต้องพลอยเสื่อมเสียไปด้วยนะครับ
บางคนก็เชื่อว่าเออเกิดขึ้นจริง
บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นเหรอ
ในห้องตรวจคนไข้แบบตรวจภายใน
หมอจะข่มขืนคนไข้ได้เหรอ
เขามีหลักฐานมีการไล่เรียงเหตุการณ์นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสุดปรีดามหายศ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
แล้วก็ไปคุยกับทนายนิด้านางสาวสรรญา
หวังสุขเจริญเธอก็เปิดเผยว่าอย่างนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา
โดยผู้เสียหายเป็นหญิงอายุยี่สิบแปดปี
เธอรู้สึกว่าเธอมีความผิดปกติบางอย่าง
เกิดขึ้นกับอวัยวเพศ
ตัดสินใจไปตรวจที่คลินิกแห่งหนึ่ง

ครั้งแรกตรวจรักษาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
แต่ว่าอาการมันยังไม่หายดี

ไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองนี่แหละ
ขั้นตอนเข้ารับการรักษา

หมอคนนี้ก็เรียกให้เข้าห้องตรวจ
ก็มีหมอกับเธอที่เป็นคนไข้แค่สองคน
หมอให้เปลี่ยนใส่ผ้าถุงของคลินิก
แล้วก็เข้าห้องตรวจนอนบนเตียงขายัง

จากนั้นหมอได้ล็อกประตูห้องตรวจ

แล้วก็เริ่มตรวจโดยใช้กล้องส่อง
และอธิบายภายในอวัยวะที่แสดงให้เห็นบนจอภาพ
อันนี้ที่ผู้เสียหายเขาเล่านะ ค่ะ

หมอเนี่ยก็ใช้นิ้วของหมอในการตรวจภายใน
แต่ก็ขออนุญาตคนไข้ก่อนนั่นแหละ
จากนั้นหมอก็ยืนขึ้นในลักษณะประชิดตัวคนไข้
แล้วก็นำเอาอวัยวะเพศชายของหมอ
เข้าไปในช่องคลอดของฝ่ายหญิง
โดยนำเข้าไปอยู่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาที
ซึ่งคนไข้คาดว่า
หมอคนนี้อาจจะคงจะสำเร็จกิจแล้ว

ขณะเกิดเหตุผู้เสียหายบอกว่ารู้ตัวดี
และพยายามขัดขืนร้องให้คนช่วย
แต่หมอได้ทำในบางสิ่งบางอย่าง
เพื่อไม่ให้ผู้เสียหายส่งเสียงดัง
ซึ่งพฤติกรรมตรงนี้คือถูกทำอะไร
ทนายนิด้าบอกว่าไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะมันจะมีผลต่อรูปคดี
เขาก็ขึ้นขาอย่างนอน

ขาขึ้นอยู่บนขาหยั่งนะคะ
หมอก็ยืนในลักษณะพอดีตัวกับเขาพอดีแล้วก็ในห้องตรวจก็คือไม่มีผู้ช่วยพยาบาล
ปิดไฟนะคะปิดไฟเสร็จแล้วสักพักหนึ่งเหมือนมีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ
แต่สักพักหนึ่งก็คือมีสิ่งแปลกปลอมมาสู่อวัยวะเพศเขาอะค่ะ
ที่ที่ใส่ไปนะคืออวัยวะเพศของหมอนั่นแหละนะคะเพราะว่าถามว่าชัวร์ได้ยังไง
พี่นิด้าไม่ได้อยู่ในห้องนั้นซะหน่อยมีหลักฐานมีหลักฐานค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นพอกระทำจนสำเร็จความไคร่นะคะก็แยกย้ายค่ะ
น้องก็กลับบ้านเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาไม่รู้เรื่องเขารู้
เขารู้แหละว่านี่คือการกระทำชำเลาถามแต่ว่าคือน้องก็ไม่กล้าขัดขืนนะคะ
เพราะว่าหมอก็ได้มาทับนะคะแล้วก็ มีพฤติกรรมบางอย่างที่อันนี้ขออนุญาตไม่เปิดเผย
เพราะว่ามันจะมีเป็นเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องของรูปคดีนะคะ เอ่อ
เขารู้แล้วก็ถามว่าได้มีการร้องไหมก็มีแต่ว่าในห้องห้องนั้นเนี่ย
เดี๋ยวสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวเป็นเรื่องของการเก็บเสียงหรือว่าอะไรอย่างนี้
พอเริ่มมีการร้องเริ่มอะไรมันก็จะเริ่มมีการ action บางอย่าง
ทำให้เกิดการหวาดกลัวนะคะก็เลยก็เลย ถึงได้จนไปสำเร็จความใคร่กัน
อืม จริงแล้วอันนี้ผิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ กระบวนการในการตรวจภายในเนี่ยค่ะ
คือมีทั้งคุณหมอผู้ชายและคุณหมอผู้หญิงในการตรวจภายในใช่ไหมคะ ครับอืม
จะต้องมีผู้ช่วยพยาบาลซึ่งเป็นผู้หญิงอยู่ด้วยเสมอนะคะถ้าเป็นคุณหมอผู้ชายตรวจเนี่ย
อันนี้ตามหลักการปกติเลยอะทุกโรงพยาบาลต้องเป็นแบบนี้ นี่เขาสองต่อสองเลย
ใช่นี่คุณหมอผู้ชายอยู่คนเดียวกับคนไข้เนี่ยไม่ได้นะคะ แล้วเขาต้องปิดไฟไหม
ผู้เสียหายบอกว่าปิดไฟเลยล็อกประตูปิดไฟเลย ไม่จำเป็น
แต่หลักการปกติคือเขาจะไม่ปล่อยให้หมอผู้ชายกับผู้หญิงที่เป็นคนไข้อยู่กันสองคนอยู่แล้ว
มันไม่ควรเลยครับมันไม่ได้ ต้องมีพยาบาลอยู่ด้วยอันนี้มันผิดตั้งแต่ต้น อืม
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยค่ะผู้เสียหายเขาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
เพราะว่าไม่อยากจะให้ใครเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้แล้วก็ไปตรวจร่างกายเพื่อเป็นหลักฐาน
หลังสอบสวนเสร็จพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกหมอมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
หมอที่ก่อเหตุเนี่ยหลังจากรู้ตัวแล้วว่าถูกแจ้งความดำเนินคดี
พยายามติดต่อกลับไปหาผู้เสียหายด้วยนะคะ ขอเจรจากลายเกลี่ยจะจ่ายสตังค์ให้ด้วยอะ
ครั้งแรกหมอบอกว่าจ่ายให้ห้าหมื่นเพื่อจบคดี
แต่สุดท้ายหมอโอนเงินให้ผู้เสียหายสามแสนบาทอืม
โอนเงินให้เสร็จแล้วก็บอกว่าไปถอนแจ้งความซะนะเนี่ย
แต่ผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่ได้หรอกไม่อยากจะให้ใครมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนกับทางองค์กรทำดีของคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
จนเรื่องดังขึ้นมาคนก็เลยพูดถึงกันเยอะมากในโลกออนไลน์แล้วก็เป็นข่าวขึ้นมา
เพราะเหตุการณ์นี้น้องผู้เสียหายคนนี้ไม่ได้โดนแค่คนเดียวนะคะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมามีผู้เสียหายลักษณะแบบนี้เป็นสิบคนเลย
ทนายนิด้าเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะว่า
ก่อนหน้านี้เคยมีโอกาสได้คุยกับคุณหมอคนนี้ด้วยนะ
หมออ้างว่าไม่ได้ข่มขืน
แต่สิ่งที่สอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของฝ่ายหญิงเป็นของปลอม
ไม่ใช่อวัยวะเพศของหมอที่ทำแบบนั้น
เพราะการรักษาอาการของคนไข้ที่มีอาการเจ็บปวดที่อวัยวะเพศมากๆ
ต้องกระตุ้นอารมณ์ทางเพศก่อนเพื่อให้คลายความเจ็บปวดลง
ซึ่งทนายเขาบอกว่าไม่เชื่อหรอกมันฟังไม่ขึ้นเลยนะคะ
ถ้าใช้ของปลอมจริงจะใส่ถุงยางอนามัยให้อุปกรณ์ชิ้นนั้นทำไม
ก็เลยไม่แน่ใจว่าวิธีการรักษาแบบที่หมอกล่าวอ้างเนี่ยค่ะมันมีจริงหรือเปล่า เขาก็กล่าวอ้างมาเฉยๆว่าไม่เขาไม่ได้ใช้อวัยวะเพศคือใช้ของปลอมแล้วถาม

จะติดโรคหรือจะติดท้องเขา safe ป้องกันอย่างดีเขาใส่ถุงยางอนามัยตอนแรกเลยเสนอให้จำนวน ห้าหมื่น บาท ค่ะซึ่งเราก็ได้มีการอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็ได้เป็น เป็นตัวเสี้ยมเป็นตัวกุนซือน้องอยู่เหมือนกันว่าแบบเอ๊ะลองคุยไปซิ ลองลองเล่นไปด้วยซิว่าแบบ ห้าหมื่นเองเหรอในการที่กระทำชำเราครั้งนี้สุดท้ายเราก็ ยินยอมให้ถึงสามแสน
แลกกับการที่ไปแจ้งความร้องทุกข์ค่ะเออแลกกับการที่ไปถอนแจ้งความร้องทุกข์ได้มีการพูดคุยกับตำรวจโรงพักเนี่ย
เขาเป็นคนพูดเองนะคะว่าหมอคนนี้อีกแล้วเหรอ
เคยมีหลายคนแล้วที่มาแจ้งความในลักษณะแบบนี้
แต่สุดท้ายแล้วจบไปด้วยการไก่เกลี่ยยอมความกันไป
เพราะว่าโอเคแหละถ้าสมมุติว่าการกระทำชำเลาเนี่ย
มันต่ำกว่ามันไม่ได้ต่ำกว่าสิบแปดมันเป็นเรื่องของการยอมความกันได้อยู่แล้ว
ผู้หญิงที่โดนกระทำชำเลาอย่างนี้การที่มาออกข่าวมาเอาเรื่องเอาราวอะไรต่าง
คิดว่าเขาก็เจ็บช้ำบางทีก็ได้ค่าเสียหายไปก็ยอมความจบกันไป
แต่ในเคสของน้องคนนี้เขาบอกว่ายังไงไหนไหนออกมาแล้วเขาถึงที่สุด อืม
ก็ย้ำกันอีกทีข้อกฎหมายข่มขืนกระทำชำราวนะคะถ้ามีเจตนาในการล่วงละเมิดทางเพศจริงๆเนี่ย
ไม่ว่าจะใส่อวัยวะเพศหรืออุปกรณ์อื่นใดก็ตามเข้าไปในช่องคลอดหรือทวารหนักของผู้อื่นเนี่ย
เข้าข่ายข่มขืนกระทำชำเราหมดนะคะต่อให้อ้างว่าเป็นอุปกรณ์อื่นเป็นอย่างอื่นไม่ใช่อวัยวะเพศเนี่ยก็เข้าข่ายความผิดข่มขืนกระทำชำเรานะคะ ถูกต้องทีเนี้ยนัก เพราะเขาไม่ยินยอม
ก็ถามต่อไปว่าแล้วแบบนี้มีอะไรเป็นหลักฐานที่จะเอาผิดกับหมอคนนี้ ทนายนิด้าก็เลยบอกว่าเบื้องต้นที่อยู่ในมือตอนนี้ค่ะคือคลิปเสียงพูดคุยระหว่างหมอแล้วก็มีข้อความแชททางไลน์ด้วยอืม
มีหลักฐานการโอนเงินจากหมอ สามแสน บาททั้งหมดถูกรวบรวมเอาไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับการดำเนินคดีกับหมอคนนี้นะคะ
พฤติกรรมของหมอคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าปี
เป็นหมอผู้ชายประจำคลินิกเวชกรรมชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์
ผู้เสียหายก็เล่าตามเหตุการณ์ที่เราไล่เรียงให้ฟังนะครับ
ซึ่งคุณบุ๋มปนัดดาบอกว่าตอนแรกที่ทราบเรื่อง
ก็พยายามพิจารณาจากพยานหลักฐานที่ทางผู้เสียหายมี
แล้วผู้เสียหายเพิ่งไปตรวจร่างกายหลังจากโดนหมอข่มขืน
ซึ่งมันผ่านหลายวันมาแล้วผลการตรวจจึงไม่พบว่ามีร่องรอยการข่มขืน
ก็เลยต้องหาหลักฐานอื่นแต่ก็พาผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ก่อน

ทีนี้พอทางหมอเนี่ยรู้ว่าหญิงสาวผู้เสียหายเขาไปแจ้งความที่สพเมืองนครสวรรค์
ก็ติดต่อมาแล้วก็เลยมีหลักฐานทางไลน์
โอนเงินมาให้ห้าหมื่นบาทด้วยเพื่อให้ผู้เสียหายไปถอนแจ้งความ
แต่ผู้เสียหายไม่ถอนแจ้งความ หมอก็เปลี่ยนวิธีการใหม่
ส่งของมาให้ที่บ้านมาพูดจาหวานบอกรัก
ทำเหมือนกับว่าเป็นคนรักกับผู้เสียหายอย่างนั้น
และที่สุดก็โอนเงินมาให้ผู้เสียหายสามแสนบาท
เพื่อให้ผู้เสียหายไปถอนแจ้งความปิดคดี
ไลน์มาบอกว่าขอโทษผิดไปแล้ว
ซึ่งตรงนี้แหละที่คุณบุ๋มบรรณดาบอกว่า
นี่คือหลักฐานที่หมอสารภาพว่าลงมือข่มขืนเขาจริง

ครั้งแรกไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแต่ครั้ง
ที่สองค่ะโดนคุณหมอ ข่มขืนนะคะ
โดยที่คุณหมอท่านนี้เนี่ยเป็นคุณหมอที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็เป็นที่น้ำหน้าถือตาดังนั้นน้องบอกว่าน้องเป็นคนธรรมดา
น้องกลัวว่าจะไม่สามารถที่จะเอาผิดหมอได้
แล้วหมอก็มีการส่งข้อความโทรศัพท์หาส่งของมาให้หรืออะไรต่างมากมาย
เพื่อให้ดูเป็นแนวชู้สาว
แล้วก็ทำให้น้องเกิดอาการภาวะทางจิตคือเกิดความเครียดอย่างหนัก
เพราะว่าตัวน้องเองรู้สึกไม่รู้จะหาที่พึ่งทางไหน
ก็เลยติดต่อกับทางเรามาเราเองก็เลยได้ประสานกับทนาย
แล้วก็ในส่วนของการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะจนกระทั่งมีหลักฐานในการ
คือคนเราอะค่ะถ้าไม่ได้ทำผิดบุ๋มถามอย่างพี่ตากล้องก็ได้
ถ้าคุณไม่ทำผิดจริงคุณไม่ได้ข่มขืนเขาจริง
คุณจะกล้าโอนเงินสามแสนให้เขาไหม?
เพื่อปิดคดีบอกอย่าฟ้องร้องนะถอนแจ้งความนะ
คือถ้าไม่ทำผิดจริงจะโอนเงินมาเหรอ
หลังจากที่พอเริ่มเป็นข่าวกลับกลายเป็นว่ามีน้องผู้หญิงอีกมากมายค่ะ
เข้ามาหาบุ๋มแล้วก็แจ้งมาทางบุ๋มว่า
ลวนลามเช่นเดียวกันกับหมอคนนี้
พฤติการนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ
เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วแต่ที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าพูด

ดังนั้นวันนี้ที่การที่องค์กรทำดีออกมาชนในครั้งนี้
นั่นหมายถึงว่าทราบอย่างที่คุณทราบอยู่แล้วว่า

บุ๋มเองไม่ชอบเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วด้วย

อย่างที่สองก็คือบุ๋มเชื่อว่าแพทยศภา
จะไม่ปกป้องคุณหมอท่านนี้แน่นอน
เพราะว่าถ้าคุณหมอมีพฤติการแบบนี้

เป็นอันตรายต่อชื่อเสียงของวงการแพทย์
ที่เขาทำงานกันอย่างหนักเพื่อประชาชนมาโดยตลอด
เชื่อว่าเขาไม่เก็บไว้หรือออกมาปกป้องหมออย่างแน่นอน

ขอวอนพื้นที่สื่อทุกสื่อเลยนะคะว่า
น้องผู้หญิงคนไหนที่โดนหมอที่นครสวรรค์ท่านนี้
ล่วงละเมิดลวนลามนะคะข่มขืนหรืออะไรก็ตาม

พี่บุ๋มจะเป็นแก่นำในการรวบรวมน้องนะคะพลังของน้อง
แล้วก็ทำให้ถูกต้อง
เพื่อความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นกับตัวน้องให้ได้ค่ะ
แต่ในขณะนี้คุณบุ๋มบอกประมาณสิบคนแล้วนะ

คุณบุ๋มก็ฝากไปถึงแพทยศภาด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยสอบถามเรื่องนี้ไปยังแพทยศภา
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลหมอโดยตรงนะครับ
ว่าถ้าหากเหตุการณ์แบบนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ย
แพทยศภาจะดำเนินการต่อไปอย่างไร
แพทยศภาบอกว่าตามหลักโดยทั่วไปแล้ว

ก็ต้องมีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง
จากนั้นก็ต้องตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริง
โดยจะมีการตั้งอาจารย์หมอที่ไม่เกี่ยวข้อง
เป็นคณะอนุกรรมการจริยธรรมเพื่อมาสอบ

พฤติกรรมของหมอคนนี้ผิดจริงหรือไม่
ส่วนบทลงโทษจะเป็นอย่างไรก็ต้องอยู่ที่ผลการสอบที่จะออกมา
แต่เบื้องต้นณวันนี้ยังไม่มีรายงานหรือร้องเรียนเรื่องนี้
เข้าไปยังแพทยศภานะฮะแต่ถ้าไม่มีรายงานก็ตรวจสอบเองก็ได้นะ
ไหนไหนก็เป็นข่าวแล้วนี่นะครับส่วนเรื่องคดีความนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานายแพทย์คนนี้ซึ่งอายุห้าสิบสามปีนะครับ
ที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาได้เดินทางเข้าพบพันธุ์ตำรวจโทบุญเชิดจันมณี
รองภูมิกับการสอบสวนสพเมืองนครสวรรค์แล้วนะครับ
ตามหมายเรียกที่ตำรวจแจ้งไว้สองข้อหานะครับก็คือ
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี
และข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็น
ประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ซึ่งเบื้องต้นหมอคนนี้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น

หลายท่านก็แสดงความเห็นเข้ามาเยอะแยะนะฮะ ใช่
เอาเป็นว่าก็อย่าเหมารวม